ตอนนี้คือหลายบ้านเขาปลูกต้นไม้ไว้เพื่อประดับประดาษและความสวยงาม
หรือไม่ก็ปลูกไว้ขายแต่ทีนี้ถ้าอยู่มีคนคนหนึ่ง
เดินมาถอนต้นไม้ของคุณหน้าตาเฉย ได้เหรอ?
ก็เลยเป็นคลิปนี้ไงได้เหรอแล้วมาถอนทำไมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
นี่นะฮะคลิปที่เอามาลงนะฮะแล้วเขียนว่าถ้าป้าจะลักลักนี่คือลักขโมยนะ
เจ้าของนั่งเฉยป้าก็รักอย่างนี้เหรอขอก่อนดิป้านี่ฮะ
อยู่นะครับก็มีผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบกว่า
เดินมาหยุดที่หน้าร้านพงเจริญยานยนต์ถือวิสาสะ
ก้มตัวลงไปถอนต้นไม้ที่ปลูกอยู่หน้าร้าน
ซึ่งคาดว่าเป็นต้นลิ้นมังกรคุณ
เขาปลูกประดับไว้หน้าร้านถอนออกไปสองต้น
เจ้าของร้านอยู่ไหนนั่นไงคุณ
จ้องมองอยู่ตอนแรกก็งงทำอะไรทำอะไรทำอะไร
อยู่ก็มาถอนถอนแบบนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็ถือไม้ออกมาเลยคุณ

เจ้าของร้านก็ถามว่าถอนต้นไม้ทำไมไม่ขออนุญาตเจ้าของล่ะ

ก่อนที่จะมีชายเสื้อสีน้ำเงินซึ่งคาดว่าเป็นลูกชาย
ของผู้หญิงคนนี้ของคุณป้าท่านนี้
เดินเข้ามายกมือขอโทษขอโพยเจ้าของร้านแทนแม่
แล้วก็นำต้นไม้ปลูกคืนในกระถางให้เจ้าของร้านซะ
ที่หญิงคนดังกล่าวจะเดินไปเปิดประตูขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็ขับออกไปเลยนะฮะ
นี่ก็ต้องมาปลูกให้เขาใหม่เลยเจ้าของร้านเสื้อสีฟ้าก็เอะอะโวยวายเลย
อยู่ลื้อเนี่ยจะมาถองได้ยังไงนะไม่ขออนุญาตกันเลยนะฮะ
อีกที่หนึ่งที่จังหวัดชัยนาธให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
หนุ่มสักลายที่ขาสักสองข้างเลยนะ
ขับรถยนต์คันนี้มาจอดทิ้งไว้ริมถนน
แล้วก็เดินลงมาดูครับดูไปดูมาดูลาดลาว
แล้วค่อยเดินเลาะไปที่สวนสวนแห่งนี้ปลูกอะไรฮะ
ปลูกบอนสีไว้ริมกำแพงช่วงนี้บอนสีเป็นที่นิยม
บางคนเพาะพันธุ์ขายบางคนปลูกไว้อยู่แล้วประดับประดา
บางคนไม่ยอมปลูกเองแต่อยากขโมยไปขาย
ก็เลยมาก่อเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่เดินเลือกต้นไม้อย่างใจเย็นและหยิบเอาหน่อของบอนสีเป็นบอนเลมอน
บอลเลมอร์สีเหมือนมะนาวสีเหมือนเปลือกมะนาวสีสวย
แถมยังใบด่างอีกด้วยนะถอนไปหนึ่งหน่อ
ไอ้หน่อเนี่ยคุณ เอาไปเอามามันแพงนะ
เออดึงหน่อไปสักหน่อเนี่ยบางหน่อถ้าสวยจริงนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลา สิบโมงสี่สิบสามนาทีของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
พื้นที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะครับ
ทีนี้ฮะคุณพี่จรัสศรีเพตราเจ้าของต้นไม้เล่าให้ฟังบอกว่า
ดิฉันก็ปลูกบอนสีชนิดต่าง
รั้วหน้าบ้านเพื่อความสวยงาม

ต้นใหญ่ด้วย สวยเชียว นะฮะ อืมใช่ใช่
สำหรับหน่อที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย

ดิฉันก็สำรวจราคาตามท้องตลาดนะ
เป็นหน่อที่มีลูกค้าสั่งจองไว้ด้วยแล้ว

เคยมีเหตุคนร้ายแอบเข้ามาขโมยบอนสี

คดีนั้นตำรวจตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้ถึงบ้าน

เชื่อว่าตำรวจสพสันคบุรีเนี่ย

จะติดตามคนร้ายได้เร็วนี้